ทีนี้เรื่องของไฟน่าจะพอวางใจได้บ้าง
เพราะว่าอยู่ในการควบคุมของเจ้าหน้าที่ที่เชี่ยวชาญแล้ว
แต่ตอนนี้สิ่งที่หลายคนเป็นกังวลมาก
คือสารเคมีที่มันตกค้างและหลงเหลืออยู่ในอากาศ
เรื่องนี้เราได้ข้อมูลมาจากอาจารย์ออสนะคะ
รองศาสตราจารย์ดรวีรชัยพุทธวงศ์
อาจารย์ประจำภาควิชาเคมีคณะศิลปศาสตร์
และวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ

สารเคมีของโรงงานผลิตเม็ดพลาสติกเนี่ยมันมีสารตั้งต้นอยู่หลายตัว
หลักเลยนะคะคือสารที่ชื่อว่าสไตรีน
เพราะว่ามันเป็นโรงงานที่ทำฟองน้ำแล้วก็โฟม
รวมถึงมีสารประกอบฮาโลเจนซึ่งเป็นสารเคมีที่เป็นตัวชะล้างทำความสะอาด
เอาเป็นว่าชื่อสารทั้งหมดที่พูดมาสี่ตัวนี้ไม่มีตัวไหนเป็นมิตรกับเพื่อนมนุษย์เลยนะคะ
มันคือสารที่ก่อมะเร็งทั้งหมด
เพราะฉะนั้นสารเหล่านี้ถึงได้ถูกนำมาใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมแบบปิดค่ะ
ทีนี้ตอนเกิดเหตุเนี่ยคุณผู้ชมตีสามเก้านาทีมันคือช่วงเวลากลางดึก
แน่นอนไม่มีคนทำงานอยู่และทุกคนกำลังหลับสนิท
เพราะฉะนั้นนะคะไม่สามารถยับยั้งเหตุได้ทันท่วงที
ไฟก็เลยไหม้ลุกลามใหญ่โตไปถึงสถานที่เก็บเคมีเหล่านี้
จนเป็นเหตุให้เกิดแรงระเบิดมหาศาล

จริงแล้วพวกถังบรรจุพันธุ์ที่เอาไว้เก็บสารเคมีไวไฟเหล่านี้เนี่ย

สมมุติคุณเอาไฟไปวางไว้ใกล้หรือคุณจุดไฟแชคใกล้เนี่ย
มันไม่ได้ระเบิดนะเพราะมันมีตัวป้องกันเยอะ
แปลว่ามันจะต้องร้อนและมีไฟเข้าไปใกล้เป็นระยะเวลานานมันถึงจะระเบิดค่ะ
อาจารย์ออสบอกว่าถามว่าการระเบิดครั้งนี้รุนแรงแค่ไหน
สิ่งที่จะเป็นตัวแปรชีวัตรเนี่ยให้ดูจากรัศมีผลกระทบที่เกิดขึ้น
อาจารย์ออสบอกโอ้โหประชาชนบ้านเรือนที่อยู่ในรัศมีห้าร้อยเมตรเนี่ย
ได้รับผลกระทบกันทั่วหน้าทะลุกระจกแล้วทะลุกระจกอีกอะค่ะ
ซึ่งอาจารย์ออสบอกว่าอันนี้คือเละมากนะถือว่ารุนแรงมาก
อาจารย์ออสบอกว่ารุนแรงกว่าการระเบิดที่แยกราชประสงค์หนึ่งร้อยเท่านะคะ
ซึ่งน่าจะมาจากการระเบิดของถังสารเคมีขนาดใหญ่
เก็บสไตรีนหรือไม่ก็โทลูอีน

พอมันระเบิดเสร็จปุ๊บมันลอยขึ้นไปบนอากาศ
มันก็จะลอยไปบนชั้นบรรยากาศเรื่อยแล้ว
ลมพัดไปทางไหนมันไปด้วยค่ะ
เพราะฉะนั้นกรมควบคุมมลพิษต้องออกมาตรวจสอบนะคะ

เคมีหลักที่อยู่ในนั้นก็จะมีสอง ส่วนใหญ่ๆนะครับ
ก็คือหนึ่งก็คือสารตั้งต้นในการผลิตโฟมฟองน้ำพลาสติก
ก็คือกลุ่มโพลิสไตลีนนะครับ
ก็จะมีสารตั้งต้นก็คือตัวสไตลีนนะครับ
ซึ่งตัวนี้ก็เป็น โมโนเมอร์ที่ใช้ในการผลิตโฟมฟองน้ำพลาสติก

สารทั้งหมดที่อาจารย์ออสพูดมาเนี่ยเป็นสารเคมีอันตรายนะครับ

เหนี่ยวนำให้เกิดเป็นมะเร็งในอนาคตได้
พวกนี้ถ้าเข้าไปแล้วมันเข้าไปเลยนะครับ
มันก็จะสะสมแล้วก็มีผลกระทบในระยะยาว
คือคนที่สูดดมเข้าไปเนี่ยจะไม่ได้ป่วยในทันที
แต่มันเป็นสารก่อมะเร็งมันส่งผลในระยะยาวนะคะ

หรือถ้าจะเข้าไปในพื้นที่ที่มันมีสารเคมีเยอะจริง